อุบัติเหตุที่เราต้องเตือนไว้เป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
นี่จริงเกิดขึ้นกับดีเจอ๋องแอ๋งสะบัดแผ่น

ประตูสามเมตรแตกกระจายทั้งบานเลย
แต่สิ่งที่หวาดเสียวมากคือกระจกมันจะบาดอะไรหรือเปล่านะ
แล้วก็จริงบาดไปถึงกระดูกเลยนะฮะ

อยู่เขาวิ่งตรงดิ่งมาตรงนี้นะครับ
จะวิ่งออกจากบ้านเนี่ยคุณแล้วไปชนประตูกระจก
แตกลงมาทั้งบานและบางชิ้นส่วนนะคุณ
มันตกลงมาใส่ขานี่จังหวะนี้
คุณผู้ชมเตือนไว้เลยเป็นอุทาหรณ์จริง
โอ้โหพวกนี้แผ่นพวกนี้มันอันตรายมากนะฮะ
คือดีเจอ๋องแอ๋งเนี่ยแม้ไม่ได้วิ่งเร็วมาก

ชนเข้าไปแล้วมันแตกทันทีนะครับ
ดีเจอ๋องแอ๋งก็คือนายโชติกะคำสุขะนะฮะ
นักร้องวงอินดี้ผู้ประสบเหตุ
นำคลิปนี้มาโพสต์ไว้เลยบอกไว้แบบนี้
วิ่งชนกระจกสูงสามเมตรทดสอบคาถาทะลุกระจก
สรุปครับเข้าห้องผ่าตัดจ้าเย็บหลายสิบเข็ม
แผลลึกถึงกระดูกเลยไม่ต้องห่วงผมครับ
ไปห่วงกระจกโน่นแตกไปซะมึง

บอกว่าขณะนั้นกำลังจะวิ่งออกมาดูปลาหน้าบ้าน
แล้วก็คิดว่าประตูมันเปิดอยู่
จากตอนนั้นมีแสงแดดส่องกระจกเข้ามาพอดี

ก็เลยวิ่งออกมาแล้วก็ชนกระจกเลยนะฮะ
กระจกสูงสามเมตรกว้างประมาณสองเมตรห้าสิบ

จนได้รับบาดเจ็บเลือดตกยางออกก็ไปโรงพยาบาลโดยด่วนนะครับ
หมอเย็บแผลแขนก็โดนขาก็โดน
กี่เข็มรู้ไหมครับยี่สิบเข็ม ค่ะ
ขออภัยคุณผู้ชมแบบนี้เพจเรือหาย
เรือหายคือชิป เหตุชิปหายนะฮะ
แล้วบ้านกูที่มักจะออกมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องบ้าน
เหตุการณ์เดินชนกระจกแตกเกิดขึ้นบ่อย
เพราะกระจกที่ใช้อันนี้นั้นเป็นกระจกแบบธรรมดา
แม้ว่าจะหนาแล้วหนาสิบมิลลิเมตร
ซึ่งคุณสมบัติของกระจกแบบนี้คือจะแตกง่าย
เวลาที่แตกจะกลายเป็นริ่มยาวบาดคนที่ชนได้
สำหรับกระจกแบบขอบบางใหญ่ทั้งแผ่น

จะทำให้คนมองไม่เห็นแล้วก็วิ่งชนได้ง่ายเหมือนกัน
หากอยากให้ปลอดภัยนะเปลี่ยนฮะ
แต่ราคาก็จะสูงหน่อยนะต้องยอมลงทุนแล้วฮะ
เวลาที่คนชนกระจกกระจกจะแตกออกเป็นเม็ดเล็กนะ
ไม่สร้างอันตรายต่อคนชนนะครับ
นี่แหละฮะก็เอามาเตือนไว้เตือนภัยกันนะคุณนะ

นั่นสิผมนะมีเพื่อนเคยเหมือนวิ่งชนกระจกแบบนี้
บาดขาและบาดตรงนี้เส้นเลือดใหญ่